ตอนนี้หน่วยงานทุกภาคส่วนในจังหวัดชุมพร

เพื่อรับมือกับพายุที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
โดยได้เตรียมเจ้าหน้าที่ชุดช่วยเหลือทางน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ครับ
กำลังสาธิตนำร่างผู้เสียชีวิตใต้น้ำขึ้นบก
นี่เป็นส่วนหนึ่งของกำลังพลที่พร้อมออกปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่
ชั่วโมงเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย
หากเกิดพายุพัดเข้าจังหวัดชุมพรและเกิดน้ำท่วมฉับพลัน
การเข้าช่วยเหลือจะเน้นค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำ
นำร่างขึ้นมาบนบกโดยใช้เจสสกีลำเลียงคน
ในพื้นที่ที่ยากลำบากมีน้ำท่วมขังสูง
เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดชุมพรส่วนใหญ่
เป็นพื้นที่ติดชายทะเลและมีแม่น้ำลำคลองหลายจุด
จึงทำให้ต้องมีชุดช่วยเหลือทางน้ำเป็นการเร่งด่วน
ชุดประดาน้ำของเรานี่ก็คือทำให้ในการ
เวลามีอุทธกภัยหรือน้ำท่วม มีผู้เสียชีวิต
ชุดประดาน้ำของเราก็เข้าไปทำการช่วยเหลือค้นหา
เพราะว่าระดับน้ำมีความลึกสิบเมตรยี่สิบเมตร
เราไม่สามารถที่จะรอเวลาให้ลอยขึ้นมาเองได้
เราถึงใช้ชุดประดาน้ำในการค้นหาช่วยเหลือ
กู้ขึ้นมาให้ทันท่วงเวลา
ส่วนการอบพยพคนบาดเจ็บและลำเลียงคนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย

และสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
ได้เตรียมเรือท้องแบนพร้อมกำลังคน
เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยออกนอกจากพื้นที่

มีการฝึกซ้อมแผนเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยเราจำลองการฝึกซ้อม
ผนกรณีที่มีผู้ตกน้ำ
หรือว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วม

คิดว่าเป็นการระดมสรรพกำลังทั้งทุกภาคส่วน

โดยเฉพาะกรมป้องกันและบรรเทาสาภัยกระทรวงมหาดไทย
ย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือผู้เสียชีวิตเป็นลำดับแรก
นะครับแล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่ม
ต้องไม่ให้พี่น้องประชาชนได้ขาดแคลนนะครับ
สำหรับการเตรียมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ

ได้จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย
ประกอบไปด้วยรถบรรทุกและรถบรรทุกน้ำเจ็ดคัน
เรือยางและเรือท้องแบนพร้อมเครื่องเก้าลำ
รถพยาบาล รถกู้ชีพกู้ภัย เจ็ด คัน
อุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำหนึ่งชุด เจ็ตสกีหนึ่งลำ
และเรือตรวจการเคลื่อนที่เร็วสองลำ
พร้อมกำลังคนจากค่ายทหารเขตอุดมศักดิ์

เพื่อเข้าช่วยเหลือในภาวะที่เกิดฉุกเฉิน
นอกจากนี้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดชุมพรได้วางแผนรับมือน้ำท่วม
ด้วยการขุดลอกคูคลองไว้เพื่อเป็นที่รับน้ำ
ไม่ให้ไหลเข้าท่วมแหล่งชุมชนและย่านเศรษฐกิจ

ในการเตรียมการครั้งนี้เราเราเราถอดบทเรียนจากคราวที่แล้ว
ประกอบกับเรื่องของการสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในในหน้าโรงพยาบาลหลังสวนก็ดี
หรือหน้าโรงพักทุ่งตะโกต่างเนี่ยเราได้ประสานแขวงการทาง
เรื่องการขุดรอกเปิดทางน้ำหรือในเรื่องของกำจัดสิ่งกิดขวางทางน้ำ
รวมทั้งเทศบาลเมืองนะครับที่จะดูแลในเรื่องของสิ่งกีดขวางทางน้ำทั้งหมด
แล้วก็ในพื้นที่ของหัววังพนังตักหรือว่าในเรื่องของ ประตูน้ำต่างๆ
ไม่ว่าคุริงไล่จนมาถึงปลายน้ำเนี่ย

โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเรามีแผนที่จะให้ชลประทานปล่อยน้ำออกไป
แต่ถ้า พายุลูกนี้เข้ามา
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้น้ำมาเติมที่เราปล่อยออกไปมากกว่า
นะครับ แม้ว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติจะยังไม่เกิดขึ้น
แต่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายในจังหวัดชุมพร
ได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์

เพื่อดูแลประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน